เกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะตีสองกว่าเมื่อคืนนี้ครับที่นครนายกมีวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
แล้วสุดท้ายเสียหลักเสยบนฟุตบาทเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
นี่ครับคือชนเต็มเลยฮะเอาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นอุทาหรณ์ครับมอเตอร์ไซค์ขี่มาตรงนี้นะฮะตีสองครึ่งนะ
และตัดภาพมาอีกมุมหนึ่งนี่ฮะ ทำไมเขาถึงเฉแล้วเซไปทางซ้ายอะ
นั่นแหละอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
บริเวณจุดนี้ครับเป็นจุดยูเทิร์นปรายศนีย์บ้านนา
ถนนสายสุวรรณสอนอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงบ้านนาประมาณห้าร้อยเมตรมอเตอร์ไซคันดังกล่าวครับ
มีคนขี่คนซ้อนท้ายกันมาครับเป็นวัยรุ่นชายและหญิงอายุประมาณสิบเจ็ดปี
ปรากฏว่าเสียหลักไปชนกับตรงฟุตบาทแล้วรถก็ไปทางคนก็กระเด็นขึ้นไปอีกทางหนึ่ง
ผู้หญิงเนี่ยถูกเหล็กแทงเข้าที่หน้าท้องนะฮะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยขาขวาหักอาการสาหัส
เท่าที่สอบถามเบื้องต้นจับใจความได้ว่าแบบนี้ครับ
คือสองคนนี้ เขารับจ้างทำโต๊ะจีน
ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านและพอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลัก เสียหลักไปชนเข้ากับขอบฟุตบาทฮะ อืม
แล้วร่างก็กระเด็นไปแทกกับกระแทกเสาไฟฟ้า

เนี่ยโอ้ยังมีสีแดงติดอยู่เลยอะรองเท้าก็ยังตกอยู่เลยนะครับ
ตอนนี้นำคนเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาล

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติม